ราวที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องนะคะต้องแสดงความยินดีกับครอบครัวเทพิทักษ์ด้วยตอนนี้นะคะต้อนรับทายาทตัวน้อยๆน้องวีจิแล้วนะคะ
น้องวีจิเนี่ยลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแหมพ่อหนุ่มสอนรามกับแม่ติ๊กเขาก็โอ้ยเหอะสุดๆเลยนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะก็มีการโพสต์ภาพนะคะว่า
เนี่ยค่ะคุณแม่ติ๊กเนี่ยได้ให้กำเนิดน้องวีจิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณพ่อหนุ่มเขาโพสต์ความดีใจผ่านลงในไอจีส่วนตัวด้วยบอกว่า

ลูกรักป๊าป๊าขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาที่ดี
ขอให้เป็นเด็กมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน
ขอให้เป็นเด็กที่รู้จักบุญคุณคนเป็นที่รักและเมตตาต่อผู้ที่พบเห็น
ป๊าป๊ากำลังจะบินกลับไปหาหนูกับแม่จ๋าแล้วนะครับ

ซึ่งตอนนี้นะคะคุณพ่อหนุ่มเขาติดภารกิจอยู่ที่ประเทศเยอรมัน
ก็คือมาทำงานให้กับทีมฟุตบอลบูเดสลีกา
แล้วก็จะกลับถึงไทยในเย็นวันพรุ่งนี้
ตอนนี้ก็คือมีคุณย่ามายุรีคอยดูแลหลานอยู่

วันพระฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายนประมาณ สิบเอ็ด โมง

อีกหนึ่งครอบครัวนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย
เช่นกันสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงค่ะ
พ่อบอลกฤษณะแล้วก็แม่อุ้มลักษณะ

แล้วบอกว่ามาไวด้วยนะคลอดง่ายด้วยนะเนี่ย
คือน้องดิสนี่น่ารักมากจริงนะคะ
ก็เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
พี่อุ้มลักษณะก็ให้กำเนิดน้องดิสนี่
ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
ด้วยน้ำหนักแรกคลอดก็คือ สองพันแปดร้อย กรัมนะคะ
งานนี้ทำเอาคุณพ่อบอลเหอะสุดเลย
เห็นได้จากการโพสต์ภาพลูกสาวลงโซเชียลแบบรัวเลยนะคะ
มีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคนในวงการบันเทิง
เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมาย
โดยเฉพาะคุณน้าน้านิวเคลียร์นี่แหละค่ะ
โพสต์ภาพครอบครัวพี่สาวพร้อมข้อความว่า
ดิสนี่หลานน้านิวมาแล้ว
คลอดเองด้วยเก่งสุดไปเลย
คุณแม่เดี๋ยวกลับไปจะรีบไปหานะ
สงสัยนะคะคุณผู้ชมงานนี้นะ
เตรียมขวัญถุงไปรับขวัญหลานแน่เลยค่ะ
โดยงานนี้อาจจะไม่มีการแถลงข่าวใดนะคะ
เพราะว่าพี่อุ้มเนี่ยเขาอยู่ที่เชียงใหม่เนาะ
แต่ว่าทางครอบครัวก็ต้องขอขอบคุณทุกคน
ที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันจนแน่นไอจีเลยนะจ๊ะ

คือแบบเรารุ้นกันมานานมากว่าพี่อุ้มเนี่ยจะคลอดเมื่อไหร่

ลาลงในโซเชียลอย่างที่บอกนะคุณ
ก็คือยังมีความเซ็กซี่ในแบบฉบับของพี่อุ้มลักษณะ

ใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักขึ้นมาถึงสิบแปดกิโลกรัม
แต่พี่อุ้มเขาก็บอกไว้ว่าจริงแล้วเนี่ย

ว่าพี่อุ้มเขาบอกว่าคือหน้าเขาก็บวม

ยินดีทำเพื่อลูก เห็นแบบแบบนี้แล้ว
ถึงขั้นว่าไม่ได้ไปงานแต่งของเพื่อนสนิท

แล้วตอนนี้ก็เตรียมตามมาติดกับคุณอุ้มลักษณะแล้ว